คดีฆ่าเสียสุชาติแล้วก็ฝังดิน
เนี่ยเราได้ยินชื่อบังหนีมาหลายวันแล้วใช่ไหม

สารท่านอนุมัติหมายจับนะฮะเพิ่มอีกคนนึงแล้ว
และตำรวจนะฮะเรื่องของพยาหลักฐานนี่ฮะ
ไปเจอหัวกระสุนฮะสองหัว

ไม่ไกลจากจุดที่พบศพเสียสุชาติ

ช่วยกันหาพยาหลักฐานเพิ่มเติมในสวนยางพารา

จุดที่คนร้ายยิงนายสุชาติขาวล้วนอายุห้าสิบสี่ปี
เสียชีวิตแล้วก็ขุดหลุมฝังอำพลางศพเอาไว้
ปรากฏว่าตำรวจพบกระสุนปืนสองนัดฝังอยู่ใต้ต้นยางพารา
ต้นหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะนี่ฮะนี่นี่
คือลักษณะมันถูกยิงมา

ยิงไม่โดนหรือว่ายิงขู่
แต่ว่าจากข้อมูลดูยิงหลายนัดนะ

มันสูงจากพื้นมาสี่เมตรต้องใช้ขวานเจาะแบบเมื่อสักครู่
แล้วก็งัดเอา หัวกระสุนออกมาตรวจสอบ
พบว่าเป็นกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรทั้งสองนัดครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าวัดแล้วก็อยู่ห่างจากหลุมศพที่เจอเสียสุชาติมาประมาณเจ็ดสิบเมตร
ว่าเป็นกระสุนที่ยิงจากปืนที่ใช้สังหารเสียสุชาตินี่แหละฮะ
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่นะครับพบปลอกกระสุนปืนชนิดเดียวกันตกอยู่ในสวนยางพาราสองปลอก
ห่างจากหลุมฝังศพเสียสุชาติไปประมาณห้าสิบเมตร
เก็บไว้เป็นหลักฐานและตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมว่ามาจากปืนกระบอกเดียวกันหรือไม่
นี่ครับคุณผู้ชมเราทำกันให้เห็นเลยว่าสองปลอกนี้ห่างจากตรงหลุมกี่เมตร
อีกสองปลอกนั้นห่างจากตรงนี้กี่เมตรนะ
ให้ข้อมูลบอกว่าคดีนี้น่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุมากกว่าห้าคน
ซึ่งท่านบอกว่ายังกบดานอยู่กระบี่นี่แหละ
หรือจังหวัดใกล้เคียงนี่แหละท่านมั่นใจแบบนั้น
และเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับศาลจังหวัดกระบี่
ท่านอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีกหนึ่งราย

คือที่ท่านออกหมายจับอนุมัติพิจารณาเนี่ยศาลท่านนะนะคือเป็นข้อมูลที่บังสันเนี่ยซัดทอดมาไง

ก่อนหน้านี้มีการออกหมายจับผู้ต้องหาสามรายคุณผู้ชมดูตามภาพครับทวนกันอีกทีคือ
นายสุริยาเริงสมุทรหรือว่าบังฟิศ และนายสุรชัยเริงสมุทรหรือบังกิบหลี
คนนี้เป็นพี่น้องกันนะส่วนสุวิทย์เริงสมุทรหรือบังสันเนี่ยนะครับ
คือเป็นญาติกันนะฮะและมีบังสันเท่านั้นที่มอบตัวกับตำรวจคนอื่นยัง
หนีอยู่ ไปที่บ้านของบังฟิศดีไหมคุณผู้ชม ไปฮะไปเลย ร้านขายของลานรับซื้อ ดีค่ะ
ขี้ยางเนี่ยยังปิดสนิทนี่นักข่าวไปเดินดูอยู่
แต่ไปเจอครับไปเจอคุณสุจินเริงสมุทร
เป็นพ่อของบังฟิศกับบังกิบหลี

พ่อบอกยังติดต่อลูกชายไม่ได้คุยกันครั้งสุดท้าย
โน่นปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาก่อนจะเกิดเหตุนู่นนะครับ
พ่อของบังฟิศบอกว่าเป็นห่วงลูก

หากทำผิดก็กล้ารับผิดแล้วกลับมาสู้คดีซะ

หลังจากเกิดเหตุลูกก็ไม่เคยติดต่อมา

อืม ทุกอย่างพ่อพยายามให้ความร่วมมือกับตำรวจ
ให้ความร่วมมือตำรวจทุกสิ่งทุกอย่างเลยลูก
ไม่ไม่ได้เราก็ทำความผิดเลยต้องรับผิด
ใช่ไหมถ้ารับผิดต้องรับผิดทั้งพี่
เราอยู่เนี่ยกฎหมายไม่ได้ลูก

เพื่อออกมาขึ้นท่านเล่นกันในท่านลูก
ใจพ่อนี่ยังนึกเสียใจไหมพ่อ เสียใจ.
เสียใจลูกครับมันทำผิดนั่นเสียใจหมาไงลูกเออเสียใจ
ไปดูฝากฝั่งของครอบครัวของเสียสุชาติ

คือตอนนี้เนี่ยเอาศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน

แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีสวดบำเพ็ญกุศลอีกครั้ง
แล้วก็นำศพไปฝากไว้กับมูลนิธิประชาสันติศุขจังหวัดกระบี
โดยครอบครัวบอกว่าจะยังไม่เผา
จะยังไม่เผาจนกว่าคดีจะมีความคืบหน้า
หรือสามารถจับตัวคนร้ายได้
แต่ลูกสาวสองคนของเสียสุชาติสิครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้ไปเคาะลงคิดถึงพ่อ
บอกว่า พ่อช่วยโดนจิตโดนใจให้ตำรวจตามจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะ
แล้วพ่อไม่ต้องเป็นห่วงครอบครัว
แต่แต่พ่อมาหาหนูสองคนหน่อยได้ไหม
มาเข้าฝันหนูสองคนบ้าง
หนูคิดถึงพ่อเธอบอกแบบนี้ฮะ